มาถึงเรื่องนี้ครับเรื่องของสวยสถานบันเทิง
สถานบันเทิงโดยเฉพาะสถานบันเทิงซึ่งไปอยู่ใกล้กับโรงเรียน
ใกล้กับสถานศึกษาเจ้าหน้าที่เขาจับตาเป็นพิเศษนะคะ
เปิดขายสุราใกล้สถานศึกษา
แล้วก็ไปพบสมุดจ่ายสวยด้วย

นายนิติชัยวิริยาโนไนอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนจากประชาชน
แล้วก็ปล่อยให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าไปใช้บริการค่ะ
ก่อนหน้านี้มีการจับกลุ่มในข้อหาปล่อยให้เด็กอายุกว่า
ต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้ามาใช้บริการไปแล้วหนึ่งครั้ง
แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายสุรา
แต่ร้านนี้กลับมาเปิดได้อีกครั้งแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ในการเข้าตรวจเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ไม่พบเยาวชนเข้ามาใช้บริการนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือไปพบเนี่ยค่ะ
สมุดบัญชีจ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐหลายหน่วยงาน
มีทั้งจ่ายแบบรายวันและจ่ายแบบรายเดือนด้วย
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวนายเจริญโชคเมฆแสน
เป็นคนดูแลร้านในข้อหาจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล

และเปิดสถานขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ใกล้เคียงสถานศึกษา
ส่งตัวให้ตำรวจในท้องที่ดำเนินคดี
รวมถึงให้สอบสวนในเรื่องของบัญชีสวย
ดังกล่าวด้วยว่าจ่ายให้หน่วยงานรัฐจริงหรือไม่ค่ะ